สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะอืมทำไมยังมีเพลงมาอีก
วันนี้องศาเราดูชิดใกล้กับคุณผู้ชมมากเลยทีเดียว
เพราะอะไรอะ เมื่อวานก็ดูไกลอะ เหรอ เมื่อวานดูไกล ฉันอยากอยู่ใกล้เธอ
จริงเหรอจริงเหรอ อ้าวโอเคมาเรื่องแรกเลยเรื่องของป้าคนหนึ่ง จริง
นะฮะขับรถตู้แล้วก็ลงมาทำร้ายร่างกายผู้โดยสาร ทำไมอย่างนั้นนะคะ
คืออย่างนี้ มันมี เฟซบุ๊ก ของน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเขาได้มีการโพสต์ภาพบาดแผลของตัวเองนะครับมัน
ที่ถูกคนขับรถตู้เนี่ยเป็นเพศหญิงนะฮะเรียกว่าป้าเนี่ยนะครับทำร้ายร่างกาย
โดยได้มีการเล่าเหตุการณ์เอาไว้นะครับระบุไว้อย่างนี้คุณผู้ชม
เขาบอกเขาเนี่ยนะฮะนั่งรถตู้นะครับมาจากวินพาต้าไซน้อยนะครับ
ขึ้นจากบางใหญ่นะฮะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยค่ารถที่จะมาลงตรงบ้านเนี่ย
ก็แค่สิบบาทเท่านั้นเองคือนั่งเป็นประจำมาแหละ
นั้นเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามันมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเป็น
คนสุดท้ายเนี่ยขึ้นรถมาแล้วนะฮะแล้วรถนี่ก็ถูกขับออกไป
ปรากฏว่านะฮะ ผู้โดยสารคนหนึ่งก่อนก่อนตัวเขาเอง ค่ะ
ไปลงที่ป้ายป้ายหนึ่งนะฮะซึ่งปรากฏว่าเขาขึ้นมาได้แค่ป้ายเดียว
แล้วก็ไปลงเนี่ยนะปรากฏป้าป้าจอดรถหน่อยจะลงแล้ว
เขาก็ลงพอลงเสร็จปุ๊บนะฮะคนขับก็ตะโกนบอกจะเก็บเงินสิบห้าบาท
อ่าพอผู้โดยสารลงไปเรียบร้อยปุ๊บ
ป้าคนนั้นก็บ่นผู้โดยสารคนนั้นไล่หลังเลยนะ
ขึ้นไปแค่ป้ายเดียวประมาณอย่างนั้นนะฮะ
รถสองแถวมีเยอะแยะไม่ขึ้นปิดประตูครั้งหนึ่ง

คิดเล็กคิดน้อยขนาดนั้น
ทีนี้ก็มาถึงตัวของคนโพสต์บ้างแหละ

เขาก็เตรียมใจเอาไว้ว่าเดี๋ยวเขาต้องจ่ายเงินสิบบาท
เพราะธรรมดาเขานั่งไปลงของเขา๑๐บาททุกครั้ง
แต่พอไปถึงป้ายที่ตัวเขาเองต้องลง
คนขับก็ถามว่าขึ้นมาจากไหน

นะครับตัวผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่ามาจากบางใหญ่
ปกติเนี่ยนะขึ้นสิบบาทแล้วก็จ่ายสิบบาท

ของกูในสิบห้าบาทสิบห้าบาทหมด
ถ้าไม่ใช่ก็ไปขึ้นวินอื่นไม่จ่ายไปขึ้นวินอื่น

สุดท้ายน้องผู้หญิงคนนี้ก็เลยต้องยอมจ่ายสิบห้าบาท
พร้อมกับปิดประตูลงคือโกรธตัวเองก็โกรธ

ก็ปิดแรงนะฮะพอปิดเสร็จปุ๊บน้องคนนี้
เขาก็เดินไปหาแม่เขาซึ่งแม่เขาจอดรถรอ

อยู่ดีก็ได้ยินเสียงป้าคนนี้

จับแขนน้องก็จิกแขนน้องเขาไว้

มึงเป็นอะไรกับประตูกูมึงพูดมาสิ
นี่ป้าพูดมาแบบนี้นะฮะ
หลังจากนั้นป้าปล่อยมือจากแขนนะ

จิกตรงบริเวณข้างข้างหูแบบไม่แรงนะ

วิ่งเข้ามาถามบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้น

พอยื่นแขนให้ดูก็ปรากฏว่า

คือรอยเนี่ยไม่ได้นิดหน่อยนะอย่างที่เขาคิดนะครับ
หลังจากนั้นตัวน้องคนนี้เนี่ยก็ได้มีการแชร์เรื่องนี้ออกไปนะฮะ
ชาวโซเชียลก็ออกมาโอ้โหด่ากัน ใหญ่เลยว่าป้าคนนี้ทำอย่างนี้ได้ยังไง นะครับอืม อืม
โดยที่มีคนเคยเจอวิรกรรมของป้าคนนี้เนี่ยมาสนับสนุนความคิดเห็นด้วย
บอกฉันก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกัน พร้อมกับให้ข้อมูลรถคันดังกล่าวไป แล้วก็โชเฟอร์คนคนคนนี้ไปนะฮะ
ล่าสุดนะครับทางเจ้าของโพสต์ก็ได้มีการเข้ามาระบุเพิ่มเติมนะครับเป็นข้อมูลบอกว่า
กรมการขนส่งทางบกได้ติดต่อเรามาแล้ว แล้วก็เราเนี่ยได้มีการแจ้งรายละเอียดต่างๆนะฮะ ค่ะ

ขอขอบคุณข้อมูลจากหลายท่านมากนะคะ

จริงถ้าหงุดหงิดแบบนี้ก็ไม่น่ามาขับรถมันเป็น

คือจริงถ้าบอกว่าจะให้ขึ้นป้ายนั้นลงป้ายนี้
คุณก็เขียนเลยเริ่มต้นทางที่นี่ลงสุดสายที่นี่

แต่อันนี้พอไปลงลงขึ้นไปป้ายสองป้าย

ว่าห้ามขึ้นรถเราห้ามลงรถอะถูกไหม

บอกว่าขึ้นรถกูก็สิบห้าบาท
ถ้าจะขึ้นสิบบาทไปขึ้นวินอื่น เออ

ไปเรื่องของนุ๊กสุธิดาวันก่อนคุณเหมียวเพิ่งจะอ่านไป

บอกว่าโดนงัดบ้านไปนะฮะแล้วก็เอากระเป๋าของเธอไป
เอากระเป๋าแบรนด์เนมไปรวมกันทั้งหมดสิบสามใบนะคะ

รวมมูลค่านับล้านเลยทีเดียวตามที่เสนอข่าวกันไปแล้วนะคะ
ความคืบหน้าล่าสุดพันธ์ตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่ก็เปิดเผยว่า
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะคุณนุ๊กสุธิดาก็
เข้ามาแจ้งความกับชุดสอบสวน
ก็เข้าไปตรวจสอบภาพวงจรปิด
ก็ทราบตัวผู้ก่อเหตุก็คือนายวัชรินนะคะ
ทองอนันต์อายุ ยี่สิบหก ปีเป็นสาวประเภทสอง
โดยพฤติกรรมของเขาเนี่ยนะคะผู้ต้องหาก็มักจะเข้ามา
ก่อเหตุซ้ำในบริเวณนั้น

ก็พบว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเนี่ยนะคะ
ชุดสืบสวนป้าคนนี้ดังมากที่ไซนอ
อ๋อเหรอแสดงว่าเป็นคนนิสัยแบบนี้
เป็นที่โจทย์ขานของคนระแวกนั้นมาก

เมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
ชุดสืบสวนพบผู้ต้องหาท่าทางมีพิรุษ
คาดว่ากำลังจะก่อเหตุซ้ำอยู่
จึงแสดงตัวเข้าตรวจค้นพร้อมกับขยายผลตรวจค้น
ห้องพักของผู้ต้องหาย่านลาดพร้าวหนึ่งร้อย
พบของกลางที่ถูกขโมยมาเป็นจำนวนมากค่ะ
ส่วนใหญ่เลยก็เป็นสกุลเงินต่างประเทศ
กระเป๋าแล้วก็นาฬิกาแบรนด์เนม
รวมไปถึงรองเท้าสร้อยคอทองคำรวมมูลค่ากว่า เจ็ด ล้านบาท
โดยของกลางที่ยึดได้มาจากทรัพย์สินที่ลักจากบ้าน ห้า แห่งด้วยกัน เจ็ดล้านบาท

โดยก่อนที่จะก่อเหตุลักษัพบ้านของดาราสาวคุณนุ๊กเนี่ยนะคะ
ก็พบว่าได้ลงมือลักทรัพย์ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในระแวกเดียวกันเลยอืม
ทรัพย์สินหลายรายการรวมมูลค่ากว่า เจ็ด ล้านบาท
จากนั้นไม่กี่วันค่ะคนร้ายจึงไปก่อเหตุที่บ้านของดาราสาวคุณนุ๊ก
แล้วก็ก่อเหตุบ้านของผู้เสียหายอีกรายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอีก
ได้ทรัพย์สินไป สามพัน บาท

ทั้งนี้จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
ว่าก่อนหน้านี้มีอาชีพเป็นช่างเสริมสวย

จึงต้องออกตระเวนลักทรัพย์ตามบ้านเรือนประชาชน
โดยเริ่มครั้งแรกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
โดยเลือกบ้านที่ไม่มีการรักษาความปลอดภัย

การรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านไม่เข้มงวดนัก
และบ้านที่ไม่มีคนอยู่ในช่วงเวลาที่เข้าไปลักทรัพย์

ถ้าอยากไปก็ไปแข่งขันตามรายการอะไรของที่คุณแม่ว่า

ไม่เห็นมันปิดไอ้หมวกมันปิดอยู่
ไม่แต่แบบว่าเนี่ยไปขโมยเงินของคนอื่นเขานะ

ไม่จะถามว่าเอาเงินของคนอื่นไปทำเนี่ย
ไม่คิดเหรอว่าออกมาแล้วจะเน่าจะเละจะ

เออเอาเงินของคนอื่นไปอย่างนี้นะ

ม้าอย่างนี้ทำอย่างพี่ม้าเก็บหอมรอม

หมอทำหมอทำ
พี่ม้าไม่ได้ทำหมอหมอลงมีดเอง

คุณมาเนี่ยคุณแต่งชุดสีแดง

ไอแล้วก็โอ้โหเสลดติดคออุ้ยแบบ

ออกอากาศไปเนี่ยเลิกประมาณทุ่มสิบนาที
หลังจากนั้นผมดูไอจีของใครก็ไม่รู้
ตอนสองทุ่มคุณขึ้นไปยืนเดินแบบอยู่บนโต๊ะ
เอาเท้ากวาดแบบแก้วเคิลเดินอยู่บนโต๊ะคืออะไร
คุณหายแล้วเหรอ?

ก็ไปปาร์ตี้มันนัดเอาไว้แล้วว่าไม่ไปไม่ได้

ไม่ได้เจิญฉันขึ้นฉันเองฉันมีความสุขฉันสนุก
ไม่เห็นมีใครเขาเดินมีคุณคนเดียวขึ้นไปบนโต๊ะเลย

ฉันนี่แหละเป็นคนเบิกทางที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันแบบว่า

แล้วไอไหมตอนขึ้นไปอยู่ไอไหม
คือบนโต๊ะนี่ไอไอไหมฉันลืมไม่มี

หนูเห็นแล้ว เห็นสิคุณแม่ เห็นแล้วเนาะสนุกจะตาย

คุณแม่ข่าวคุณแม่ยังไม่ได้อ่าน

มันหาเรื่องเมาส์ไปเรื่อยเปื่อย
นรกจกกระเปดอะไรก็ไม่รู้

ใช่อันนี้เนี่ยอาหารไทยเป็นนอกโลกไม่ได้อาหารไทย
ทุเรียนไทยไปนอกโลก
ไปได้ยังไง ไปเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยจะบอกให้ โดย ไปยังไงอะ

สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศแล้วก็ภูมิสารสนเทศ
ก็เปิดเผยว่านะคะทุเรียนอบกรอบก็จะเป็นอาหารไทยชนิดแรกนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นคาดว่ากำหนดส่งทุเรียนอบกรอบ
ไปในเดือนก รกฎาค มนี่เก๋นะ กรกฎา
ตายมันขึ้นไปบนนั้นแล้วต้องไปกินทุเรียนด้วย
คุณแม่เผื่ออยากกินไปนานไงอะไรแบบนี้ ต่างชาติเนี่ยนะ
คุณดูสิเห็นไหมเป็นรูปช้างอวกาศเห็นไหมล่ะ
อยู่ในอวกาศเจ๋งไหมล่ะ สำหรับทุเรียนนะ ยี่ห้ออะไรรู้ป่ะ หมอนทอง อ่า อบกรอบพ่นที่เท้านะ ทุเรียนยี่ห้ออะไรอ่า หมอนทอง
นำส่งขึ้นไปบนอวกาศ
จะต้องผ่านกรรมวิธีทางโภชนาการ
เช่นเดียวกับการผลิตที่อยู่บนโลกเรานี้นี่แหละค่ะ

อาหารไทยชนิดแรกเนี่ยนะคะจะได้ไปสู่อวกาศเท่านั้นเอง

เพราะว่าหลังจากที่ทุเรียนหมอนทองอบกรอบ
ใช้เวลาอยู่บนอวกาศนานกว่า สี่ถึงห้า นาทีเนี่ย
มันจะต้องถูกส่งลงมาทันทีเลยนะ
เพื่อที่จะดูสภาพการเปลี่ยนแปลงนะคะ

แล้วก็บรรจุภัณฑ์ว่าจะคงเดิมหรือไม่
นอกจากนี้เนี่ยยังมีผลกระทบนะฮะของแรงโน้มถ่วงของโลกด้วย
แล้วก็สภาวะไร้น้ำหนักต่อระบบอิเล็กทรอนิกส์
ซึ่งสามารถที่จะนำมาใช้ในการวิเคราะห์
เพื่อจะพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ให้เพิ่มศักยภาพต่อการใช้งานในอนาคต

เพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาที่เหมาะสม
ก่อนที่จะผลิตเป็นอาหารที่พร้อมทาน
สำหรับนักอวกาศในอนาคตกันเลยทีเดียว
นี่นะฮะเขาบอกคุณม้าดื่มน้ำอ่อนเยอะ

น้ำอุ่นเยอะดื่มอยู่อะค่ะนะคะ
ทั้งนี้การวิจัยอาหารในอวกาศนี้

แล้วก็การวิจัยอาหารอวกาศเนี่ย
ซึ่งนอกจากที่จะเป็นการสนับสนุนสินค้า
จากภาคการเกษตรแล้วก็อุตสาหกรรมอาหารของคนไทยแล้วเนี่ยนะ
ยังช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้า
ทำให้นานาชาติรับรู้ถึงเอกลักษณ์
แล้วก็ด้านอาหารของคนไทยด้วยค่ะ

การดำรงชีวิตและการสำรวจอวกาศของมนุษย์ชาติ

นั่งอยู่ดีร้องเพลงอยู่

อันนี้คือสนุกกับเพลงมากไง ดูสิ

เขาสนุกกับเพลงเขาเต้นอยู่สักพักนึงเขา
นี่มีคนพูดถึงเยอะใช่ไหมในรายการพี่ อุ้ย

เขาดูรายการคุณแล้วก็มีคนองค์ลงอะไรกันในรายการคุณน่ะ

เออนะเอาช่วงหน้าคุณผู้ชม

แล้วเข้าใจว่าเด็กสองคนนั้นเสียชีวิตคุณผู้ชม

หลังจากที่มีการแชร์ว่อนเลยว่าเด็กเสียชีวิตสองศพ
ต้องบอกเลยว่ามันเป็นข่าวปลอมนะคุณผู้ชมนะ

กรณีที่คนในโลกออนไลน์ได้มีการส่งต่อข่าวการเสียชีวิตของสองเด็กชาย
ฉี่ใส่เอาไว้บอกว่าข่าวดังกล่าวเป็นข่าวปลอม

จะออกอาการก็ประมาณ สี่ถึงสิบเอ็ด ปี

ฉีดยาใช้เข็มร่วมกันเลือดมันไม่มีหรอกนะ
เขาเขียนว่ากินเยี่ยวแล้วติดเชื้อเนี่ย

เอาภาพเด็กที่ไหนไม่รู้มาประกอบข่าวมั่ว
เว็บก็มีไวรัสด้วยอย่าหลงเชื่อกันล่ะ

โดยบอกว่าข่าวข้างต้นเป็นเพียงข่าวปลอม
แต่ว่ามีคนพยายามที่จะแชร์เตือนภัยกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
แต่กับข่าวที่มีความน่าสะพึงกลัวอย่างไวรัสนิปาเนี่ย

แล้วก็ฆ่าชีวิตของคนในอินเดียไปเป็นจำนวนมาก

ข่าวนี้ให้ความสำคัญน้อยมาก
โดยไวรัสตัวนี้มีค้างคาวเป็นภาหะ
ติดได้ทั้งสารคัดหลังและการหายใจ

ในไทยก็มีการตรวจพบนะคะ
ค้างคาวที่เป็นภาหะของเชื้อตัวนี้ด้วย
แต่ไม่มีการแพร่จากค้างคาวไปสู่สัตว์อื่น
แต่ปรากฏว่าข่าวนี้ไม่มีใครพูดถึงไงคะ เออ
ในขณะที่อินเดียตอนนี้ก็มีการแพร่ระบาดรุนแรง
แล้วก็พบการแพร่จากคนไปสู่คนเป็นครั้งแรกด้วย

แต่ของบ้านเราเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับค้างคาวเขานะคะ

ค้างคาวเนี่ยไปฉี่ใส่พวกน้ำตาลสด บ้านเขา
แล้วคนเนี่ยก็กินกันจนติดเชื้ออะไรแบบนี้นะคะ

ถ้าพบเห็นค้างคาวก็ไม่ต้องไปฆ่าไปทำร้ายมันนะคะ

แต่ไอ้ข่าวอะไรที่บางทีเราฟังมา

มากเลยนะไอ้ข่าวแบบว่า
ข่าวแบบหลอกปลอมอย่างนี้

แต่อันนี้อันนี้ของจริงแน่ ของจริงคือ

เขาบอกอย่างนี้ในโลกออนไลน์ได้มีการเกิด

ชวนให้คลื่นไส้อาเจียนซะเหลือเกิน

เห็นไหมฮะว่ามีเหมือนกับเป็นหลัง

นะครับกำลังเอาถาดหลุม

นั่นน่ะเห็นไหมล่ะ Oh my god. พี่มันเหมือน
น้ำมันขังเพราะว่าพื้นปูนมันแตก

เป็นในเออ

คือภาพที่ได้เห็นเมื่อกี้เนี่ยนะครับเขาได้มีการเอาถาดหลุมนะครับ
ใส่อาหารไปจุ่มในน้ำที่ขังอยู่บนถนน จากนั้นใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจานแล้วก็ขัดถูก่อนที่จะจุ่มอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ส่งต่อให้อีกคนนึงเนี่ยนะฮะใช้สายยางฉีดนะฮะ
ด้านผู้โพสต์ได้มีการระบุข้อความนะครับบอกว่าเห็นแล้วเป็นตาย่านสาธุนะฮะ
เวลาผมไปกินร้านไหนแล้วเจอแบบนี้ก็อยากขออย่าให้เจอเลยละกันนะฮะ
ทั้งนี้เมื่อคลิปดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกไปนะครับมีคนจำนวนมากเนี่ย
ไปแสดงความคิดเห็นพร้อมกับเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบว่าไอ้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่เมืองไทยหรือเปล่า เนี่ยนะ อืมเมืองไทยไหม
ขอให้คุณบอกก่อนหน่อยว่าเรื่องยังไงแบบนี้
เดี๋ยวคุณช่วยโพสต์มาหน่อยสิว่ามันสมควรหรือไม่สมควร
สมควรเรื่องอะไรคะหมายถึงพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย ไม่พูดไม่รู้เดี๋ยวสิก็เดี๋ยวให้ถึงตรงนั้นก่อนสิ หมายถึงข่าวข่าวของคุณมิกกี้กับเจนนี่ข่าวนี้ คุณมาล่อซื้ออะไรแถวนี้ พวกเดียวกันนะพวกล่อซื้อเนี่ย ไอ้เรื่องล่อซื้อคือกำลังงงคุณแม่เพราะ
เมื่อกี้พูดถึงข่าวกำลังล้างจานใช่ไหม
แล้วคุณแม่ก็พูดถึงข่าวมีข่าวคุณเจนี่แล้วคุณแม่ก็พูดบอกว่าให้ให้
ให้คอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์เรื่องไหนตกลง เรื่อง จานใช่ไหมหรือเรื่องคุณเจนี่คอมเมนต์เรื่องเจ นี่ใช่ไหม

ดีไหมอันนี้ดีกว่าอันนี้ก็เรื่องจริง
แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลยทีเดียว
แล้วก็ต้องขอบอกด้วยนะว่าไม่รู้สาเหตุอะไร
เพราะว่านางเนี่ยนะโดนจับได้แล้วนะ
ก็ยังไม่บอกด้วยสาเหตุก็เลยต้องติดตามกันต่อไป
มาดูรายละเอียดของข่าวกันดีกว่า

ยา มีเยอรมันมีสวิสเซอร์แลนด์
เอออิคลิกปดิก
เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
มีทีมแพทย์แล้วก็พยาบาลประจำนะคะ
โรงพยาบาลรูเบนเลเนโดร
ซึ่งก็อยู่ในกรุงเม็กซิโกนี่แหละ

เร่งทำการตรวจร่างกายของผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สามสิบ

นางท้องโตเหมือนมีคัน

แพทย์ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นมา
มาตรวจเสียงหัวใจเด็กหน่อย
ทำไมมันดูแบบว่าท้องใหญ่แล้ว
เด็กไม่ดิ้นเลยเด็กนิ่ง เงียบเนี่ย เด็กแบบ

ไม่มีไม่มีอะไรใดทั้งสิ้น
ส่งไปที่นี่แหละโรงพยาบาลสุตินารีเลยนะ

ผลปรากฏว่าตรวจไปตรวจมาวินิจฉัยมาปั๊บ

ก็ใช้อัลต้าซาวน์ส่องกล้องดู

กัญชาอย่างที่คุณเห็นในภาพนะตอนนี้
เต็มท้องของนางกอเรียเลย อุ้ย

เป็นก้อนใหญ่แล้วก็เอากาวพันพันพันพันพันเอาไว้
ในช่องท้องและช่องคลอด

ยัดใส่เข้าไปแบบว่าโรคแตกโรคแตน

ร่างกายมันมีการขยับขยายขยับอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วมันมีความชื้นแฉะเนี่ยมันก็เกิดปริ
ผลปรากฏว่ามันก็ต้องทำให้การเกิดการปวดท้องสิ

แล้วหมอก็เลยเอาส่งกัญชาทั้งหมดไปให้หน่วยงาน
ด้านกฎหมายทำการตรวจสอบ
ส่งอีนางกอเรียเนี่ยนะ
ผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปพักฟื้น
แล้วก็เป็นการควบคุมนางเอาไว้
เพื่อที่จะต้องทำการส่งไปสอบสวน

นางกอเรียเนี่ยถูกตั้งข้อหาครอบครองยาเสพติด

ยัดเข้าไปยังไงนะ ยัดเข้าไปเรื่อยไง

ลูกมันยังออกมาได้เลยตั้งกี่กิโล

ทำไมถึงต้องยัดกัญชาเข้าไปถึงขนาด

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลของราชธรรม

นี่ไงล่ะเกี้ยวกิ๊กดาราแน่นอนเลยเจนนี่

ที่สมุยด้วยไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ไปค่ะ อะไรคะคุณดุ่มคะคุณดุ่มผู้ชอบที่ไม่ยุ่งกับเรื่องคนอื่น
เรื่องนี้ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่า
มันเป็นไปตามข่าวที่เขาส่งมาให้อ่านนะครับ

ไม่รู้เป็นข่าวลือหรือข่าวรั่วนะฮะ

รายละเอียดงานวิวาแล้วก็ชุดเจ้าสาวตัดที่ไหนนะฮะ

สำหรับงานแต่งของนางเอกแบ๊วเจนนี่เทียนโพสุวรรณ
แล้วก็หนุ่มรุ่นน้องมิกกี้นนอัลภาษณป้อมเพชรนะฮะ
หรือมิกกี้เดอร์เฟสแมนนะครับ

ล่าสุดนะครับมีข่าวหลุดนะฮะว่าเลิกแต่งงานของทั้งคู่เนี่ยออกมาแล้วนะครับว่าเจนนี่กับมิกกี้
โดยทั้งคู่เนี่ยนะฮะจะวิวาที่กรุงเทพในวันที่ สิบแปด ตุลาคมปีนี้นะฮะ
ส่วนจะเป็นโรงแรมอะไรยังไม่ได้สถานที่
ต้องรอตัดสินใจอีกทีว่าเป็นที่ไหน
แต่คาดว่าจะเป็นงานพิธีแค่ครึ่งวันนะครับ
แล้วก็งานฉลองจะจัดแบบส่วนตัวที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปีนี้
ขณะที่ชุดเจ้าสาวนั้นว่าที่เจ้าสาวเจนนี่นะฮะกำลังจะเข้าไปตัดอาทิตย์หน้ากับแบรนด์ดังของไทยที่หรูระดับประเทศ
ข่าวนี้จริงหรือชัวร์หรือมั่วหรือใช่
ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
อันนี้ก็ดูตามนี้นะข่าวเขาส่งมาแบบนี้ นะครับอย่างนี้นะ

ไม่รู้หนูก็ไม่ได้เจอคุณแม่

แล้วนี่นี่เอ่อ
กำลังจะมิถุนามิถุนากรกฎาสิงหากัญญาตุราห้าเดือน

ทันไหม ไม่เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็ไม่ได้จัดอะไรมาก ทัน
ก็เขาบอกในข่าวลือว่าสมุยนี่คะก็เป็นแบบพิธีที่สมุยก็ไปจัดสมุย

งานแต่งกรุงเทพก่อนครึ่งวันใช้ครึ่งวันงานฉลองจัดแบบส่วนตัวที่สมุย
ก็อยากที่จะให้เรานำเสนอเรื่องข่าวของเจนนี่ว่าเขาจะแต่งงานกับมิกกี้จริงไหม
จริงเราก็รู้แค่นี้เองเหมือนกัน

พูดตรงคือเราก็พยายามที่จะไปถามตามแหล่งข่าวต่างนานาเหมือนกัน

พี่ม้าก็ถามหลายฝ่ายก็ไปถามแต่ว่าทุกคนไม่รู้เรื่องนี้เลย

ก็อย่าพึ่งเลยแต่คุณคิดว่ามันโอเคไหมล่ะ

มีความสุขอะไรก็เอาเถอะเนาะ แต่ก็ต้องรอเผื่อ
อาจจะมีการ์ดอะไรเชิญเนอะ

แล้วก็ปุบพับปุบพับ อืมแต่จริงๆนะ

ใช่จริงเราไม่รู้จะอยู่นานไม่นาน
ไม่รู้จะแบบจะตายเมื่อไหร่จะอะไร

การแต่งนาน ไม่ไม่หนูรู้แล้วคุณแม่กำลังจะพูดถึงเรื่องว่าถ้าฉันมีความสุข

หนูจะไปช่วยงานคุณแม่
ถ้าคุณแม่แต่งงานคุณแม่บอกนะ
อันนี้แค่พูดให้ฟังไม่มีคำว่าจริงหรือไม่จริง
ก็ในเมื่อเธอพูดมาบอกว่าถ้าเกิดฉันแต่งงาน
เนี่ย จะขึ้นไป ประคอง ก้นของสามีพี่เนี่ยเข้าหาพี่เลย
ขอโทษแกแกแกเป็นเพื่อนกับเขาเหรอ หนุ่มจะช่วยไง หนุ่มจะช่วยไง เอาเอาแสดงว่ามีสิคะคุณแม่ ไม่ใช่การที่จะ
เจ้าบ่าวนี่เขาก็ต้องเป็นเพื่อนกันแก เป็นเพื่อน เขาตรง ไหนเอ้ย ข่าวต่อไปใครอ่านข่าวนะ เอาละเอาละ เอาละ หนุ่ม รักไงหนุ่มอยากจะพาส่งเข้าห้องหอแล้วหนุ่มจะนั่งดูเลยและกำกับการแสดงในห้องหอเลยทำอย่างนี้นะครับนี้ ฮะ อุ้ยเหรอเหรอเหรอ อ๋อโอเค โอเค ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ ถ้าจะแต่งก็ต้องได้กันก่อนแล้ว ฉันน่ะ ว่องไว จบไหม ง่ายๆเลดบ้า อีพวกนี้ นะมันเพ้อเจ้อจริงๆเลยนะ ฮะคุณ ผู้ชมมา รุ่นแบบ คุณแม่ไม่ต้องพูดถึง เออคุณแม่ข่าว เออใช่ ไหม
อันนี้ต้องขอบอกเลยนะฮะ เอาเป็นว่าเรื่องของเจนนี่เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เอาไว้เดี๋ยวแหล่งข่าวอื่นนำเสนอเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีแล้วกัน

ผมจะเสียเวลาไปนั่งชี้กำกับการแสดงในห้องหอของพี่เลย

อยากเป็นผู้กำกับให้

ว่าเซซิโป้ง ก็เรียกว่ายายานะคะอุร

เขียนเป็นภาษาอังกฤษน่าจะง่ายกว่า

ไม่อันนี้พูดกันตรงนะเวลาเวลาสับอะไรบางอย่างเนี่ยนะ
ถ้ามันเขียนเป็นภาษาไทยเนี่ยนะทับศัพท์เนี่ยมันอ่านยากมาก
เพราะว่าภาษาไทยมันเนี่ยมันจะต้องมี ตัวการันมีรอมีอะไร
เพื่อจะไปบังคับคำภาษาอังกฤษเธอเข้าใจคำนี้ไหม
เพื่อไม่ให้ออกออกเสียงอะไรอย่างนี้แล้วมันก็จะออกเสียงยากมาก
คือเป็นภาษาอังกฤษมาซะเลยจะดีกว่า เออเออเออเข้าใจไหม
เพราะว่ามีปัญญา
ต้องบอกอย่างนี้นะคะเธอไปร่วมงานยักษ์นะของหลุยบิตองนะคะ
เป็นการชมแฟชั่นโชว์ล่าสุดกันเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวอันนี้ภาษาไทยภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส
อันนี้เนี่ยนะถ้าเขียนเป็นภาษาไทยก็คงจะยาก

นี่หน้าเหมือนกันเลยอะ

น่ารักเนอะ โฮเซฮุน

สาวยายานี่นะเปิดใจด้วยรอยยิ้ม

ก็เวลาไปเนี่ยนะคะเราก็ได้ไปทำงาน

เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเราไปเมืองนอกเนี่ยนะคะ

เป็นประโยคที่เราได้ยินอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ

แม่ปลาอุไร นะคะ
ที่นั่งอยู่ข้างแค่นี้นะคะ
ก็แค่นี้นะก็เท่แล้วล่ะค่ะ

คู่นี้คุณออมสุชาก็ควงคุณแอมพิธาน

เรียกว่าให้ธรรมะนำพาความรักของของ

แสดงสาวร่างเล็กนะคะคุณออมสุชากับคุณแอมพิธาน
ซึ่งหลังจากที่สาวออมออกมายอมรับว่า
กำลังศึกษาดูใจอยู่กับคุณแอมพิธาน
คู่นี้ก็ไม่ค่อยมีภาพหวานอวดโซเชียลกันสักเท่าไหร่นะคะ
ล่าสุด ยี่สิบเก้า เมื่อวานนี้เป็นวัน วิสาขบูชาที่ผ่านมาอืม
คุณออมก็ควงคุณแอมนะคะไปเวียนเทียนกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
โดยสาวออมนั้นก็ได้โพสต์ภาพขณะเวียนเทียนอยู่ที่วัด
กับหนุ่มแอมพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า
มาทำบุญเวียนเทียนวันวิสาขบูชาที่เมืองเชียงราย

นะฮะก็เป็นที่ฮือฮา
ที่คือหาลงภาพคู่แบบเห็นด้วยกันอะไรแบบนี้

ก็เรียกว่าสุดยอดเลยนะฮะวันนี้
คุณแองจี้ เอาทำ ว้าว แองจี้อะไรมา อุ้ยเธอทำอะไรคะ ตอน

จืดแล้ว ไว้เฮ้ยอะไร คุณแองจี้ปล่อยค่ะเดี๋ยวเขาถือปล่อยคุณไปยืนตรงนู้นค่ะปล่อยค่ะอะไรเนี่ย นี่นะคะ ตายน่ากลัวจะมาสาดใส่ฉัน โอ้ยหอมมากต้องบอกเลยค่ะว่าหอมมากเพราะว่า
แองจี้นะคะ ใส่ใจไปทางก้อนเลยค่ะ เดี๋ยว ใส่ใจใส่ใจคุณน่ะเหรอ โอ้ยใส่ใจ ไม่ใช่ค่ะเขา

รสดีซุปก้อนค่ะ มาเลยค่ะพี่เมย์ รสหมูค่ะ แองจี้

อวนทั่วสตูไปเลยค่ะ ไม่ใช่

เดี๋ยวว่ากันละกัน อ้าวเดี๋ยวต่อชมต่อค่ะชม เอานี่
เราอยู่ได้เพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะพี่หนุ่มมาต่อเลยค่ะ อ่านี่ค่ะ ครับผม จัดไปค่ะคุณ นี่รสดีซุปก้อนนี่เดียนต้องขอบอกอย่างนี้

นะคะรสชาติกลมกล่อมกลิ่น
หอมอร่อย อ่าคุณแม่หนูมาฝาก แองจี้
เอามาฝากด้วยเหรอ ต้องชิมนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวผมจะติดหวัด ไม่ไม่เธอเอาน้ำเอาน้ำใส่
รอบนี้คือเป็นแกงจืดเต้าหู้ค่ะ
ต้าหู้หมูสับนะคะ ไม่ใช่แค่แบบเต้าหู้ทั่วไปนะคะอร่อย
มากมาให้ชิมเลยค่ะทำจากก้อนนี้แหละค่ะก้อนนี้เลยค่ะ
ง่ายมากค่ะพี่เมย์ ก้อนถูกค่ะ โหอร่อยมาก ไม่ต้องปรุงรสอะไรเลย
สูตรนี้นะคิดมาเพื่อเมนูชามน้ำค่ะโดยเฉพาะใครไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าวนะคะ
ออกไปทำงานทำการตอนดึกกลับบ้านดึกไม่มีอะไรจะทาน
ก่อนออกจากบ้านง่ายๆค่ะ ต้มน้ำนะคะให้เดือดหนึ่งลิตรนะคะ
ตามด้วยหมูบดเต้าหู้ไข่และผักแค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะ
และที่รสชาติน้ำซุปเข้มข้นอร่อยกลมกล่อมแบบนี้เนี่ยเพราะว่ารสดี
ก้อนเขามีส่วนผสมของน้ำต้มกระดูกหมูแท้และเครื่องเทศแบบจัดเต็มเลย
ทั้งกระเทียมพริกไทยนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหอมกลิ่นและรากผักชีด้วย
ไม่ต้องทุบให้เปลืองแรงนะคะรวมทุกอย่างให้เสร็จสับอยู่ในก้อน

อยากลองใช้รสดีซุปก้อนใกล้บ้านนี่มีแน่นอนเลยนะคะ

เลฟเว่น แล้วก็ซุปกันที่ไหน ถูกต้อง

คือหา ได้เลยคุณผู้ชมเดินออกไปหน้าบ้านหน้าหมู่บ้านอะไรก็มีแล้ว ทั่วไป
ครั้งที่แล้วเราก็เอาไปต้มอยู่นะ ถูกค่ะมันเหมือน

ครบเครื่องซุปจากน้ำต้มกระดูกหมูและเครื่องเท
ค่ะ เดี๋ยว ถามจริงๆที่บ้านไม่มีคนทำกับข้าวให้กินเหรอพี่ Perfect

ถ่ายเข้าไปในปากผมเลยก็ได้
พี่อ้าปากได้เขาคงทำ จะเห็นว่าอร่อยจริง
เดี๋ยว ไอตอนนี้จบเข้าใจ หายเข้าไปในนี้เลย อ่า
อันนี้รับโทรศัพท์ใครเมื่อกี้คุณแม่ไม่อะมีคนเขาส่งมา
บอกว่าเห็นใจฉันไม่สบายทุกคนก็บอกว่าได้ยินเสียงไอ

ค่ะเรื่องพี่เจนนี่ที่บอกว่าแหล่งข่าวสุดลับของคุณแม่โทรมาค่ะ
พูดถึงข่าวของพี่เจนี่ช่วงหน้าค่อยเล่าใช่ไหม
ก่อนได้ไหมเดี๋ยวขอคุยกันก่อน

ดีมาก เอาไปทำที่บ้าน

คือเขาโทรมาหาแล้วก็
ก็ตอนที่โทรมาฉันรับแล้วเธอก็ด่าฉัน
ว่าให้รับโทรศัพท์กลางรายการได้ไง

ไม่รู้ก็ยังไม่ทันคุยอะ

โอเคแต่ทำอะไรก็ทำไปเถอะจริงๆถ้ามีความสุขนะ

เรื่องครูก้อยนะฮะซึ้งคุณเจมส์มากนะครับ

เป็นอีกคู่หนึ่งนะฮะที่อยากจะมีลูกมาก
สำหรับคู่นักร้องนักแสดงเจมส์เรืองศักดิ์นะครับ

กับศรีภรรยาคนสวยครูก้อยนัชชา

แต่ว่าภรรยาเกิดแท้งไปถึงสองรอบ
แต่หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ยังไม่ทิ้งความพยายาม

ก็หมั่นพยายามชวนกันฟิตร่างกายอยู่ตลอดเวลานะครับ
เรียกว่าเตรียมความพร้อมรอกันเลยทีเดียว
และจากที่พึ่งวิธีธรรมชาติมามากแล้ว
ตอนนี้ก็เลยหันมาใช้วิธีทางการแพทย์
เข้าช่วยด้วยการฉีดยากระตุ้นไข่นะครับ

ก็ได้มีการโพสต์รูปคู่นะฮะเอ่อ
กับสามีพร้อมกับเข็มฉีดยากระตุ้นไข่นะครับ
บอกว่าเข็มสุดท้ายแล้วมีคนขอฉีดให้
ปกตินางกลัวเข็มมากนางบอกว่าอยากเจ็บแทนนะฮะ
ฟังแค่นี้ก็มีกำลังใจแล้วค่ะ
ซึ่งก็มีหลายคนเข้ามาให้กำลังใจเป็นกองเชียร์นะครับ

นะคู่นี้อยากมีน้องส่วนอีกคู่นึงมีน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณนิวเคลียร์หันศากับดีเจเพชรจ้า
เรียกว่า สองคน นี้ก็เฝ้ารอ มากๆ ได้ ได้คนแรกแล้วอะได้แล้วเหรอได้ได้ ได้สัก พักแล้ว

ก็เรียกว่าคุณนิวเคลียร์เองก็ไปโพสต์รูปภาพนะคะ
แคปชั่นบอกมามีนิวมาโยคะให้เจ้าตัวเล็กนะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเจ็บท้องได้เกือบห้าเดือนแล้วนะคะ

แทบไม่ออกเลยว่าท้องแถมยังเล่นโยคะอีกด้วย
เรียกว่าเป็นคุณแม่สายสตรองจริง

ว่าเดือนยังยังยังจริงบางคนท้องใหญ่นะ
เขายังแบบอายุน้อย ก็ท้องแรกเขาเรียกว่า

เป็นผู้ชายนะโอ้โหเพชรจ้าดีใจ

เขาอยากมีน้องมากเนอะใช่ไหม

โทรกลับมายังคะ โทรกลับมาบ้าง โทรอีกทีโทรอีกที เราว่าอาจารย์น่าจะอุ้ย เราว่าน่าจะโทรสุดท้ายตอนเลิกตอนเลิก

เอาละค่ะเขินหนักมากเราไปดูคลิปอันนี้ดีกว่า
น่ารักนะมีใช่ไหมมีคลิปให้ดูใช่ไหม

ลูกของโอปอลที่เป็นลูกแฝดกับอลิน

ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง

ของละคร
เรื่องอเจ้าบุเภสันนิวาส
นี่แหละและผลปรากฏว่า

ซึ่งล่าสุดนะทุกคู่ได้มาเจอกันโดยบังเอิญ
งานนี้ก็ต่างคนต่างดีใจกันเหลือเกิน
สาวเบลล่าก็เลยเข้าไปเล่นกับน้องอรันด้วยนะฮะ

น้องอลันนั้นจะเขินพี่เบลล่าคนสวยหนักมากนะครับ
เบลล่าเองก็ดูปลื้มปริ่มกรี๊ดหนักไม่เบา

นี่นะฮะก็นักข่าวก็แซวกันบอก

เขาบอกอ๋ออัดรายการอยู่เหรอแค่นี้นะ ขำ ขำ ไม่ใช่อีกคนนึงตรงเขาโทรมาแหล่งข่าวหนูขำอะ ใช่พี่โทรไป

แค่นี้นะ กดวาง อีก ไม่รู้ ถามว่า วางไปเลยอ้าวแล้วยังไงต่อไป
คือสุดท้ายเอาง่ายคุณผู้ชมยังไม่มีใครรู้เรื่อง
ดีดังนั้น รอพรุ่งนี้ รอวันต่อไป มันต้องมีสักวันที่เรารู้แหละ ตามสืบแล้วเพราะว่าเป็นแบรนด์ดังของไทย เพราะเขาตั้งใส่ชุด
นไทยที่ว่าของของไทยถูกไหมคะ ไม่เป็นไร ก็ตาม

ไหม ตัวคุณน่ะเผ็ด ใช่เดี๋ยวต้องต้องลอง
ใต้เตียงดาราน่ะ คุณเนี่ย

เจ้าของเพจใต้เตียงดารา นี่ ดีไซเนอร์เนี่ยแองจี้เนี่ย ไม่รู้หรอกว่า
ใครที่เขาใช้อยู่ แต่คุณน่ะรู้
แม่รู้แล้วเหรอ และช่างทำผม อุ๊ย โอ้ช่างทำผมก็ต้องรู้อยู่แล้วอะดิคุณแม่ อะไรอีกแล้วอีกแล้ว คุณแม่ค่ะช่างทำผมคุณแม่ไม่ต้องปิด
เพราะว่าในไอจีในอะไรพี่เขาลงกันตลอดอยู่แล้ว

หนุ่มไม่ยุ่ง เอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้วิเคราะห์ตัวเลขทั่วไทย
นี้สิ้นเดือนแล้วคุณผู้ชมค่ะวิเคราะห์
ตัวเลขทั่วไทยพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามกับพวกเราได้นะคะ โอเคครับ
วันนี้ลาไปก่อน กลับมา โอเคโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ